สมฉายานางฟ้าสี่ขาสำหรับซุปตาใจบุญนะคะอ้ำพัชราภา
ที่รักน้องหมามากเป็นชีวิตจิตใจ
แล้วก็ชอบโพสต์ช่วยเหลือตามหาบ้านให้น้องหมาอยู่บ่อยกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยสาวอ้ำเขาก็โพสต์นะฮะตามหาเจ้าของน้องหมาที่หลงทาง
อยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะฮะแต่จู่ก็เจอเหรียญคีย์บอร์ดนะฮะ
ที่ไม่รู้การละเทศะเข้ามาคอมเมนต์หาเรื่องแขวะเรื่องการใช้เงินของเธอ

คุณแม่องค์ลงเลยนะคะเห็นปุ๊บจัดปั๊บเลยทีเดียวนะคะ
โพสต์ตอบตอบนะตอบกลับไปเลย
ว่า ทำไมต้องเบา การใช้ชีวิตด้วยคะ
เงินหาเองไม่ได้ของขอใคร

ดีนะคะนี่ก็เบาเลยนะ

น่าเจอคำแม่เข้าไปนะถึงกับรีบลบตัวเองออกจากไอจีเลยทีเดียว
ประโยคเบาแต่เจ็บจี๊ดถึงใจกันเลยทีเดียว

คือคุณอ้ำเขาใช้ของแพงมั้งคงไปหมั่นไส้มัน
อิจฉาอยากจริงตัวเองอันนี้ฉันบอกตามตรงนะ
พูดกันตรงแต่จะมีปัญญาหรือไม่เท่านั้นนะ
จริงไหมด้วยความที่หลงหลงวัตถุ
ในยุคนี้มันเป็นยุคสังคมของการหลงวัตถุ
พี่ก็ใช้แบรนด์เนมทีนี้พี่คิดว่า
เราจะตั้งสติยังไงในการใช้แบรนด์เนมไม่ให้แบบเดือดร้อน

สมมุติว่าไม่มีไม่มีก็ไปทำเกินตัว

กระเป๋าหวายเนี่ยใบละไม่กี่เท่าไหร่เออ
เป็นกระเป๋าหวายอย่างนี้ใส่เครื่องอุปกรณ์แต่งหน้า

ไม่มีกระเป๋าหวายใส่เครื่องแต่งหน้า
อุปกรณ์แต่งหน้ากับเครื่องนำผมใส่กระเป๋าหวาย
เข้าใจไหมแล้วก็หิ้วไป
แล้วก็ขึ้นรถเมย์บ้างแท็กซี่บ้างแล้วแต่

มากขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นแบบว่ากระเป๋าแบบแต่งหน้า
แต่ก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นกระเป๋าตกปลา

เขาก็ฉันก็จะมีแบบว่าความคิดอ่านอันนี้แหละ

ขอร้องเลยนะใบแรกเนี่ยนะ

ที่มันเป็นหมากระโดดใช่ไหม
ก็เลยซื้อเนี่ยเป็นใบแรกเลยนะ

ใช้เพราะมันสวยแต่ว่าถ้ามันแพงก็อย่าไปใช้
แล้วเธอลองคิดดูสิแล้วพอไม่มีตังค์
อยากจะใช้แบรนเนมก็ไปซื้อของปลอม

ไปเช่าก็มีด้วยนะเดี๋ยวนี้ต่างนานา